ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาผู้ชายคนหนึ่ง
อายุหกสิบแปดปีแล้วค่ะดื่มเหล้าจนเมา
หลังจากนั้นนะคะเกิดอารมณ์ทางเพศ
ปีนเข้าไปข่มขืนลูกสาวเพื่อนบ้านค่ะ
ซึ่งเป็นสาวพิการทางสมอง

ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุข่มขืน
ชื่อว่านายวิเชียนเลิศตะคุ
ตำรวจภูทรปักทงชัยนครราชศรีมาค่ะ
ควบคุมตัวเอามาสอบปากคำนะคะ
หลังชุดสืบสวนตามไปจับกลุ่มได้ที่บ้านเพื่อน

ตำรวจเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีผู้ปกครองของหญิงอายุสามสิบสามปี
เป็นผู้พิการทางสมองมาแจ้งความ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกเพื่อนบ้านที่ชื่อว่านายวิเชียน
บุกมาข่มขืนกระทำชำราวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ซึ่งช่วงที่เกิดเหตุการณ์ผู้ปกครองไปทำธุระนอกบ้าน
เมื่อกลับเข้ามาถึงบ้านเจอคนนี้แหละในวิเชียน
เดินออกมาจากห้องนอนของลูกสาวอาการลุกลี้ลุกลน
มีพิรุษตัวเองตกใจค่ะ

เจอสภาพลูกสาวนอนไม่สวมเสื้อผ้าแล้วก็ร้องไห้อยู่
สอบถามไปสอบถามมาคาดว่านี่แหละ
จะเกิดจากที่นายวิเชียนล่วงละเมิดทางเพศ
เอาตัวมาสอบปากคำ นายวิเชียนรับสารภาพข่มขืนจริง
อ้างว่าทำไปเพราะเมาเหล้าและขาดสติ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข่มขืน
และบุกรุกเคหสถานนะคะจากนั้นนำตัวส่งสารจังหวัดนครราชศรีมา
พิจารณาโทษต่อไปค่ะ ครับ